แต่ยังอยู่กันที่พิษโซเชียลนะคะคุณผู้ชมแต่คราวนี้เนี่ยมาแบบระรานลุกรานกันเลยทีเดียว
เกิดขึ้นกับสาวใบเฟิร์นพิมชนกช่วงนี้กำลังกระแสมาแรงเลยสำหรับสาวสวยแถมยังโสดคนนี้นะคะ
คือล่าสุดเนี่ยมีคนมาตามรังความเป็นพวกโรคจิตคุณหนักเลยนะคะ
หนุ่มทั้งในจอและนอกจอเนี่ยก็เข้ามาจีบเธอเยอะแยะมากมายแถมยังมีรายชื่อเป็นระดับพระเอกอีกด้วยนะคะ
งานนี้ใบเฟิร์นจะยอมจิจ๊ะด้วยหรือไม่ยังไงไปฟังกันค่ะ
ไม่มีไม่มีเลย ไม่มีเลยค่ะท้าทายเลย หรือมีแต่เราไม่บอก มีจีบบ้างไหมครับผู้ชายแบบเข้ามาจีบอย่างเงี้ย
อะไรนะ มันมันก็เหมือนช่วงนี้มันก็งานกำลัง happy ละครกำลังสนุกแล้วก็ถ่ายไป on ไปค่ะ
บล็อกไม่ได้แบบไม่ไม่ไม่ต่อความยาวสอความยืดไม่อยากต่อค่ะ ไม่กลัวนะบางทีแบบเหมือนแบบมันเห็นบ่อยจนแบบก็มองเป็นเรื่องขำก็ได้หรือแบบจะซีเรียสก็ได้อะไรเงี้ย ไม่กลัวเหรอคะเฟิร์น
มันอยู่ที่มุมมองของเราจะไปห้ามห้ามไอจีนี้เดี๋ยวไอ จีอื่นก็ผุดขึ้นมาอีกอยู่ นิ่งๆดีกว่านะคะปลอดภัยสุด ค่ะ อืมแต่ทางที่ดีพวกนี้มันต้องโดนบทเรียนสั่งสอนบ้างนะคะ พวกที่มือบอนแล้วก็แบบนิสัยไม่ดี ผ่านโลกโซเชียล ใช่ค่ะเอาล่ะ จริง ค่ะ ฝากไปถึงคุณ ตำรวจด้วยแล้วกันเนาะ